สักครู่นี้เรารายงานในจุดที่เกิดเหตุไป
เดี๋ยวเราจะมาดูการรายงานเพิ่มเติมที่โรงพยาบาล

เพราะว่ามีรายงานล่าสุดว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มที่โรงพยาบาลด้วย
ติดตามจากคุณนันทพรธาวระค่ะเชิญค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะบรรดาญาติพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ
ทยอยเดินทางมาที่โรงพยาบาลตลอดช่วงเช้านี้นะคะ
เพื่อเดินทางมาเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและยังคงรักษาตัวอยู่ค่ะ
รวมถึงบางส่วนได้เตรียมที่จะนำกลับบ้านนะคะ

และแพทย์อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้ค่ะ
ในขณะที่ความสูญเสียก็ยังคงเกิดขึ้นนะคะ
โดยช่วงเช้ามืดวันนี้ที่โรงพยาบาลได้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือล่มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนค่ะ
บรรยากาศภายในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่หลังเกิดเหตุเรือล่มนะคะ
ที่นี่ก็เต็มไปด้วยญาติพี่น้องชาวมุสลิมค่ะ
ของผู้ประสบเหตุได้ทยอยเดินทางมารับศพตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
รวมถึงติดตามอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บตลอดช่วงเช้านี้ค่ะ
โดยทุกครอบครัวนั้นต้องรอผลชนะสูตรจากโรงพยาบาล
เพื่อรับศพกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามหลังเกิดเหตุนั่นเองค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามผู้รอดชีวิตนะคะ
เล่าว่าส่วนใหญ่แล้วคนขับเรือนั้นขับมาด้วยความเร็วค่ะ

แต่สุดท้ายแซงไม่พ้นก่อนจะชนเขื่อนบริเวณหน้าวัดสนามชัยค่ะ

ซึ่งเป็นหนึ่งในญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า
เดินทางมารอติดตามการค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตจากเจ้าหน้าที่นะคะ
โดยเขาได้นอนที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้ค่ะ
ซึ่งเหตุเรือล่มครั้งนี้นะคะทำให้เขาต้องสูญเสียญาติเกือบยี่สิบคนค่ะ
โดยขณะนี้ยังคงมีญาติศูนย์หายที่รอการค้นหาอย่างมีความหวังอีกสิบเอ็ดคนค่ะ

ก็ไปวิ่งวัดวัดสลับกับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับพอมาถึงตอนแรกก็
ที่ไปถึงวัดก่อนวัดบอกมาลง
บาลแล้วแต่โรงพยาบาลไม่มีรายชื่อ ก็คง
ก็รอครับรอเจอไงก็ต้อง ก็มีครับแต่ก็มีกู้ภัยบางชุดเขาบอกว่ามีคนหลุดลอยไป
กับกิ่งไม้เกาะแผ่นไม้อะไรไป
ตามน้ำแล้วก็บางคนก็พูดว่าสี่

คุณคนเดียวต้องไม่ว่าจะขี่รถทัวร์รถอะไรก็คือว่าคุณต้องรักษาผู้โดยสารเป็นร้อยเป็น
คุณก็ไม่น่ารีบมันจะถึงอยู่แล้วครับอีกหน่อยเดียวห้าทีก็ถึงบ้านกันแล้วไม่น่ารีบขนาดนั้น
ไม่อยากให้ประมาทนะครับ สูญเสียก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่พี่น้องคุณพี่น้องผม
ด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า
อุบัติเหตุเรือล่มครั้งนี้สาเหตุคาดว่ามีการบรรทุกผู้โดยสารเกินน้ำหนักนะคะ
รวมถึงขับเรือด้วยความเร็วและไม่สวมเสื้อชูชีพค่ะ
ซึ่งถือว่าเจ้าของเรือและคนขับนั้นมีความผิด
พร้อมได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้นะคะโดยยืนยันจะให้
การช่วยเหลือและให้ความเป็นธรรมกับผู้ประสบเหตุอย่างเต็มที่ค่ะโดยวันนี้เองกระทรวงคมนาคมนะคะเตรียมตั้งกรรมการสอบสวนความผิดรวมถึงติดตามการจับกลุ่มคนขับเรือที่หลบหนีได้แล้วนะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาขณะนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติม
สถานีตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คาดว่าไม่เกินสามวันนี้จะสามารถสรุปสาเหตุเรือล่มครั้งนี้ได้
โดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะก็ได้มีตัวแทนจากหลายหน่วยงาน
ภาครัฐได้เดินทางมาเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บภายในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องค่ะ
นายอาทินายกฤษฎาบุญราชนะคะปลัดกระทรวงมหาดไทย
ที่เดินทางมาพร้อมกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ภายหลังการเข้าเยี่ยมค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
เบื้องต้นนั้นจะได้ให้เงินช่วยเหลือจากสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์มอบให้ศพลายละ สองพัน บาทค่ะจะ
และเงินจากเหล่ากาชาติของจังหวัดช่วยเหลืออีกรายละ สามพัน บาท
ให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตทั้งสิบห้าคนค่ะ
โดยทางโรงพยาบาลเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นั้น
มีสาเหตุมาจากการสำลักน้ำนะคะ
ส่วนผู้รอดชีวิตเป็นผู้โดยสารที่อยู่บนชั้นสองของเรือค่ะ
โดยสามารถว่ายน้ำเอาตัวรอดและช่วยเหลือญาติได้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ
สำหรับตัวเลขของผู้ที่ถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลรวมทั้งหมดขนาดนี้นะคะ

ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสิบสี่คนนะคะ
โดยล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
มีผู้เสียชีวิตภายในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน

เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาค่ะ
ขณะนี้ก็ทำให้มียอดของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นสิบห้าคนค่ะ
แยกเป็นเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแปดคน
และเสียชีวิตที่เกิดเหตุเจ็ดคนค่ะ
ในส่วนของการค้นหาผู้โดยสารที่เหลือนะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุก็ยังคงค้นหาอย่างต่อเนื่องค่ะ
คาดว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ
รวมถึงตัวแทนจากเหล่ากาชาติจังหวัด
ทยอยเดินทางมาเยี่ยมผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้นะคะพี่น้องชาวมุสลิมก็จะเตรียมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะให้กับผู้ที่เสียชีวิตในล็อตแรกจำนวนสิบเอ็ดคนค่ะและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลนันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ